ในการแสดงโนราตัวแสดงที่สร้างอรรถรสสีสันให้กับการแสดงก็คือตัวพรานซึ่งจัดเป็นตัวตลกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
โดยผู้แสดงจะใส่หน้ากากหน้าพรานสีแดงไม่สวมเสื้อนุ่งผ้าโจงกระเบน
บางครั้งจะนุ่งผ้ายาวปล่อยชายผ้าถึงพื้นเสียก่อนแล้วมาร่ายรำทำท่าตกแต่งในขณะทำการแสดง
ส่วนอาวุธประจำกายนั้นก็มักจะเป็นธนูกับบ่วงนาคบาศสำหรับการเดินป่า
พรานจึงถือเป็นตัวแสดงที่สร้างบรรยากาศให้กับการแสดงโนราได้คลึกคลื้นและน่าติดตามมากยิ่งขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน